รัฐธรรมนูลจะมีการประชุมกันวันพฤหัสที่สามสิงหา
แล้ววันที่สี่ที่บอกว่าจะโหวตนายกใช่ไหมคะ
ทีนี้ก็ไปถามประธานรัฐสภาอาจารย์วันนอร์ค่ะ

เขาจะต้องมีการประชุมวิบสามฝ่าย

รอทางสารรัฐธรรมนูลก่อนจะมีการประชุมเรื่องนี้ไหม
ถึงจะมีการนัดประชุมวิปสามฝ่ายอีกทีหนึ่ง
หรืออาจจะไม่ต้องจัดประชุมวิบสามฝ่ายเลยก็ได้

ใช่ค่ะนี่ไปถามอาจารย์วันนอร์มาเมื่อวานเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าสารรัฐธรรมนูลเนี่ย
พิจารณาคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน

ดังนั้นตอนนี้เลยยังไม่ได้นัด

ลองฟังเสียงอาจารย์วันนอร์หน่อยนะคะ
ต้องฟัง ผลการ วินิจฉัยของ ศาลรัฐธรรมนูญว่า
จะรับ พิจารณา คำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินหรือไม่นะฮะ
ถ้าหากว่าไม่รับหรือรับจะดำเนินการอย่างไร
ส่วนการดำเนินการประชุมนั้น
ถ้ามีการประชุมเฉพาะเรื่องของ การเลือกนายก
ก็เราได้ประชุมกันมาสองรอบแล้ว
ก็คงจะดำเนินการใกล้เคียงกัน
นี่ไงคือเอ๊ะเดี๋ยวต้องมาดูว่า
จะมีการนัดประชุมวิบสามฝ่ายไหม

แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องเดิมที่เคยคุยกัน

ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้อาจารย์วันนอเคยบอกแล้ว
บอกว่าถ้าเกิดว่าสารรับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน
วันที่ สี่ สิงหานี้ก็จะมีการนำวาระแก้ไขรัฐธรรมนูญ
มาตรา สองเจ็ดสอง ปิดสวิตช์สวเนี่ยมาพิจารณาก่อน
แต่ถ้าเกิดสารรัฐธรรมนูลไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน

ทางที่ประชุมรัฐสภาก็จะโหวตเลือกนายกเลยนะคะ ครับ

ก็หลังจากสองสิงหาประชุมร่วมแปดพัก

ก้าวไกลจะถอยไปเป็นฝ่ายค้านหรืออย่างไรนะคะ
ส่วนแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
เนี่ยก็เตรียมขบวนขันหมากค่ะ
มาเลยดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม

เอารายชื่อ สี่หมื่น ขบวนเอ่อรายรายชื่อ สี่หมื่น รายชื่อเนี่ยยื่น แปด พรรค ครับ
สนับสนุนให้พักฝ่ายประชาธิปไตยจับมือกันให้มั่น
เขาจะบอกเขาบอกว่าจะเป็นขันหมากใหญ่เลยนะ

แห่มาลัยวิวาคล้องใจ

แยกอโศกที่เดิมเลย ใช่ค่ะส่วนวันที่สาม
โมงครึ่งสารรัฐธรรมนูลพิจารณาคำร้องมติรัฐสภา
ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็จะพิจารณาร่างพรบต่างๆ
สิงหาเก้าโมงครึ่งจะ ประชุมรัฐสภาครับ
บอกแล้วว่าอาทิตย์นี้นี่รอดูกันทุกวันนะคะ

วันนี้วันที่หนึ่งสิงหาใช่ไหม